ไปที่ศรีสะเกดที่เบิร์ตโปรยเอาไว้ครับ
นักเรียนอายุสิบสี่ทะเลาะกันกับเพื่อน
เพื่อนต่างห้องแทงเพื่อนตายหน้าห้องแล้วครับ

นี่เป็นอีกข่าวใหญ่ของวันนี้คุณผู้ชมครับ
นี่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีรัตนศรีสะเกดครับ
โอ้โหเพื่อนกรีดร้องกันดังลั่นนะครับ

เพื่อนนักเรียนชายถูกแทงนอนจมกองเลือด

ครูก็พยายามช่วยพยายามห้ามนะครับ
แล้วก็พาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล

มีนักเรียนชั้นมสองถูกแทงสี่คนด้วยกัน

และได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งคนครับ

หยอกล้อกันพักเที่ยงเล่นอะไรกันอะนะ

ทำให้เด็กชายบีโกรธแค้นครับช่วงเปลี่ยนค่าเปลี่ยน
ที่นั่งอยู่หน้าห้องแล้วก็จะเคลียร์ปัญหากันว่างั้นเถอะ
ปรากฏว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวสิครับ
อกตามลำตัว
เนื่องจากโกรธแค้นตำรวจจะสอบสวนข้อที่จริงเพื่อดำเนินคดีกันต่อไป
แต่ว่าขั้นตอนการดำเนินคดีนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องติดตามเพราะเป็นเยาวชน
ขณะที่นางพุทธพระพรยายของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
หลานฉันไม่เกเลนะเด็กดีนะคืนก่อนเหตุฉันฝันด้วย
ฝันว่าถูกยิงจนเสียชีวิตรุ่งเช้ามาหลานไปโรงเรียนถูกแทงเสียชีวิตเลยครับ

ที่บอกคอยพูด อืม น้องยายยายฝันว่าอะไรไงยายฝันว่าอะไรไง โดนยิง ยายฝันว่าโดนยิง ทีแรก ฝันว่าโดนยิงนึกว่าเขาจะไม่ ฝันว่าโดนยิง
ไม่กลับมายิงยายนะ

กลับมายิงยายตายเลยตายค่ะ ฝันว่าหลานมายิงยายตาย
ไม่ ความฝันของยาย ไม่หมายถึง คนอื่น

ก็ร้องไห้ตลอดเวลาเนี่ยครับคุณแม่เสียใจนะครับ
ถิ่นกาแบงสารวัตรสพตูมครับ
ก็พาตัวนักเรียนผู้ก่อเหตุไปฝากขังที่สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กศรีสะเกษ
หลังจากรับมอบตัวจากครูที่โรงเรียน
ส่วนการสอบสวนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพนักงานสอบสวนเขาต้องนัด
นัดเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนในภายหลัง
อย่างที่ผมนำเรียนครับผู้ต้องหาเป็นเยาวชน
วันนี้ญาติของนักเรียนที่เสียชีวิตนะครับไปเชิญดวงวิญญาณ
บริเวณจุดเกิดเหตุตามความเชื่อเนี่ยฮะโดยโรงเรียนนะครับประกาศหยุดเรียนเป็นกรณีพิเศษ
และมีเหตุอุกชะกันจึงยังไม่มีกำหนดในการเปิดเรียน
ไปดูช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับท่านรองภูมิในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาเขตยี่สิบแปดไปกับผอโรงเรียนไปเยี่ยมหนึ่งในคนเจ็บนะครับ
ที่ถูกแทงที่แขนซ้ายคนนี้เย็บไปหกเข็ม
หมอให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้วนะครับ
ท่านผู้ในการบอกแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนักข่าว
คือมันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขประกันภัยของโรงเรียนนะครับ
แต่ภูมิในการโรงเรียนก็มอบเงินส่วนตัว ห้าหมื่น บาทเลยนะ

ขณะนี้ยังเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลอีกสองคน
ด้านนายแจ้งนายแจ้งเนี่ยเป็นผู้ปกครองของหนึ่ง คนเจ็บ นะครับ ห่วงรักทุกคนเนาะ
เล่าบอกว่าถามเหตุการณ์จากลูกชายลูกชายเล่าบอกว่า
ช่วงเที่ยงวันเกิดเหตุนะผู้ก่อเหตุกับกลุ่มเพื่อนเขานะครับ
สวมนวมชกมวยอยู่ในโรงยิม
แต่ผลการต่อยกันชกกันผู้ก่อเหตุแพ้
ขณะที่ฝ่ายเพื่อนของลูกชายเนี่ยต่อยเสร็จก็เข้าไปขอโทษ
บอกให้จบกันนะแต่ฝ่ายนั้นไม่ยอมจบครับ
ช่วงเปลี่ยน คาบ คาบเรียน ก็เลยมาก่อ เรื่องครับ น่าจะ จบแต่ความความ ขอโทษไปแล้วเพราะว่าก็ไม่ได้มีอาวุธ ไม่น่าถึงขนาดนั้น ไม่น่าถึงจะฆ่ากันนะครับ แค่เราลงมือกันแค่ต่อยนวม หรือว่ายังข้องใจก็มาใส่นวมอีก บอกกันเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่นวมอีกไหมเออถ้าคล่องใจกันอีกที แต่ก็แต่ว่ามีการ
ขอโทษกันเลยนะครับ มันน่าจะจบตั้งแต่ขอโทษครับ มันน่าน่าจะจบแต่ฟังตอนขอโทษกันแล้ว เพราะว่าก็ไม่ได้มีอาวุธ ด้วยกัน

เบื้องต้นเลยเหตุการณ์นี้คืออาวุธมันเข้ามาในโรงเรียนได้ยังไงครับ